คือนับอายุสภาไปเนี่ยครบสี่ปีของสภาชุดนี้นะ
มีนาคมปีหน้าเท่ากับเหลืออีกสักเก้าเดือน
แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวของทุกภาคการเมืองตอนนี้
เขาเริ่มที่จะแบบโอ้โหปรับจูนหรือว่าเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว

จะมาเร็วกว่านั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
ล่าสุดนิดาโพนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
เปิดเผยผลสำรวจคะแนนนิยมทางการเมือง
นิดาโพเนี่ยสำรวจเป็นรายไตรมาสนะครับ
นี่เป็นครั้งที่สองประจำปีสองพัน
สำรวจระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน

นี่ฮะบุคคลที่ประชาชนคิดว่าจะสนับสนุนให้เป็น
นายรัฐมนตรีสำรวจณวันนี้นะณขณะนี้
อันดับหนึ่งร้อยละยี่สิบห้าจุดสองแปดนางสาวแพทองทานชินวัตร
หรือว่าอุ้งอิ๊ง ที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย อืม

ลูกสาวของคุณทักษิณชินวัฒน์
แล้วก็เป็นหลานสาวของคุณยิ่งรักชินวัฒน์

คือผู้ที่เขาตอบแบบสำรวจของนิดาโพเนี่ยบอกว่า
เพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารประเทศชื่นชอบพักเพื่อไทย
ชอบนโยบายพักเพื่อไทยที่ทำได้จริง
บางส่วนบอกชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตร

อันดับสองก็ร้อยละสิบแปดจุดหกแปดนะฮะ
บอกว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้

บอกว่าจะอยากสนับสนุนให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลเป็นนายกนะ

เพราะเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตว์สุจริต

คือบิ๊กตู่เนี่ยอันนี้ต้องอยู่ในฐานที่

ถ้านับเป็นนายกตั้งแต่ยุคคอสชเนี่ย

นับนายกจริงแค่การเลือกตั้งเนี่ย

คุณหญิงสุดารัฐก็ตามมาพลตำรวจเอกเสรี

ดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

มีในส่วนของพักการเมืองนะครับ
ที่ถามว่าพักการเมืองที่ประชาชนสนับสนุนในวันนี้

เป็นยังไม่สนับสนุนพักการเมืองใดเลย

แล้วก็อันดับสามพักก้าวไกลอันดับสี่

ตามมาด้วยพักเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยพักกล้า

ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะอยู่ในอันดับเจ็ดของโพลด้วย

รู้สึกยังไงบ้างที่ยังคงเป็นแคนดิเดตนายกอยู่
คุณชัชชาติบอกว่าวันก่อนแค่พูดตลกไปเองว่า

ให้มีแคนดิเดตนายกแต่ไม่รู้จะให้ลาออกที่ไหน
พอนักข่าวถามว่าแล้วถ้าเป็นผู้ว่าครบสี่ปี

คุณชาติชาติบอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรเลย

รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์

ใช่ค่ะก็ขอบคุณประชาชนนั่นแหละนะ
แต่ก็จะไม่ย่ามใจไม่ชะล่าใจ

ลองไปคุยกับตัวเองหน่อย อ่าก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วนะฮะ